คุณผู้ชมค่ะข่าวแรกของเราในวันนี้ต้องบอกว่า

สำหรับไฮโซและนักกีฬาฟันดาบทีมชาติอย่างพอสสันเสริญ

คือด้วยความหล่อของเขาด้วยและด้วยการออกมาหยอกผ่านทางทวิตเตอร์ส่วนตัวของเขานะคะ

หลังจากที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวออกมาทวิตหยอก
บอกว่าอยากจะดูแลฝ่ายหญิงต่อจากหนุ่มณเดชน์
จนเจอดราม่าเรื่องของมือที่สามเข้ามาถล่มทลายเลยนะคะ
โดยหนุ่มพอร์ตออกมาเปิดเผยว่าตัวเองเนี่ยเพียงแค่โพสต์เล่น
ไม่ได้มีเจตนาทำให้ยายาเสื่อมเสีย

รวมถึงขอโทษที่ออกมาชี้แจงช้าเกินไปนิดนึงค่ะ

ก็ผมผมเป็นมือใหม่นะครับก็
ก็เกิดมาจากการโพสต์ทวิตเตอร์ขำของผมนี่แหละครับ
แบบไม่ได้ตั้งใจว่ามันจะเกิดประเด็นโยงขึ้นมาเป็นเรื่องราวใหญ่โตได้
เขาเองก็เป็นผู้หญิงเนอะ
เพราะผมเนี่ยโพสต์ทวิตเตอร์แบบไม่คิด

คือถ้าเกิดเขาจะรำคาญผมก็สมควรนะครับ

ผมว่านะผมไปเต้นแรงเต้นกา
ไปทำอะไรได้แป๊บเดียวผมก็ดังแล้ว
ผมไม่รู้ว่าผมจะมาเกาะกระแสเพื่ออะไร
พี่ครับ ผมผมเป็นนักกีฬาครับ

ยังไม่มีโอกาสได้ขอโทษต่อหน้าเลยครับ
อย่างแรกก็คืออย่ารำคาญผมเลยนะครับ
เพราะว่าผมเองก็เป็นแค่คนคนหนึ่ง

เออเขาก็บอกว่าไม่ได้มีเจตนานะที่โพสต์ไปเนี่ยก็แบบอารมณ์หยอก
คืออารมณ์คนอาจจะแอบปลื้มอะไรประมาณนี้ไงแล้วคือบังเอิญว่าตัวเองเนี่ยก็มีคนรู้จักเยอะ
ก็เลยถูกโยงมาแล้วที่น้องเขาบอกว่าที่ออกมาชี้แจงช้าเพราะตอนแรกคิดว่าเรื่องจะเงียบ
เพราะว่านักกีฬาหล่อเขาก็ต้องบอกต่อกันไปว่าเออคนนี้หน้าตาดงหน้าตาดี
แล้วยิ่งออกตัวว่าปลื้มยายาขนาดนี้แล้วประกอบกับก่อนหน้านี้ณเดชน์กับยายา
เขามีข่าวออกมาว่าระหองระแหงกัน
แล้วตัวหนุ่มพอร์ตเองก็ออกมาทวิตแบบนี้

เอาเป็นว่าตอนนี้เคลียร์จบนะ ใช่แล้วค่ะ